ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องลี้ลับชวนขนหัวลุกที่เกิดขึ้นที่บ้านพักครูนะฮะ
อยู่หลังโรงเรียนไหล่หินวิทยาตะบนไหล่หินอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
เพราะว่าว่ากันว่ามันมีวิญญาณมีผีนะ
คนล่าสุดที่เจอเนี่ยเป็นนักศึกษาที่เขามาฝึกงานนะครับ
แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านพักครูนะครับอ่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าที่ผ่านมาเนี่ย
คือเขาแจ้งตำรวจสพเกาะคาว่ามีคนเนี่ยบุกขึ้นบ้าน
มีคนร้ายเนี่ยขึ้นบ้านทางรองผอโรงเรียนนักการพันโรง
ก็มาตรวจสอบกันแจ้งตำรวจมานะครับมาถึงปรากฏว่าไม่มีใครฮะ
ไม่มีร่องรอยงัดแงะเข้าบ้านอะไรเลยแต่น้องนักศึกษาหญิงคนนี้ที่มาฝึกงานอยู่นะครับ
แล้วมาอยู่ที่บ้านพักครูนะฮะโอ้โหบอกว่ามี แต่ร่องรอยต่างเนี่ยมันไม่มีนะครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นนะครับเป็นบ้านพักครูที่สร้างมานานประมาณสี่สิบปีแล้วอะ
นักศึกษาหญิงคนนี้บอกว่าปกติจะอยู่ที่บ้านหลังนี้กับเพื่อนรวมสามคนแต่เมื่อคืนอยู่คนเดียวเพื่อนอีกสองคนกลับบ้านกันหมดนะ
นอนหลับอยู่ก็สะดุ้งตื่นมาตอนตีสี่ได้ยินเสียงคล้ายกับคนเดินขึ้นมาบนบ้านบนชั้นสอง
แล้วได้ยินเสียงคล้ายกับคนพยายามจะไปบิดลูกบิดประตูห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับห้องที่เธอพักอยู่
แล้วเสียงก็เงียบหายไปก็เลยรีบโทรแจ้งรองผอโรงเรียนให้ทราบแล้ว ก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
เธอบอกว่าหวาดกลัวมากนะเพราะว่าพอมาเจอแล้วไม่มีร่องรอยอะไรเลย ยิ่งกลัวใหญ่หลังจากที่ คุยกันไปคุยกันมาแล้วรู้ว่าบ้านพักหลังนี้เนี่ยมันมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นนะหลังจากนี้คงต้องไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว ค่ะ

ก็กลัวอยู่ค่ะ

คืนนี้ก็อยู่หลายคนค่ะเมื่อคืนอยู่คนเดียวค่ะ

มีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นในบ้านพักครูหลังนี้นะฮะ

อายุห้าสิบหกเป็นนักการพานโรง

อยู่ที่นี่มายี่สิบปีแล้วนะครับ

เคยมีนักเรียนหญิงชั้นมสามของโรงเรียนไปเล่นน้ำ

ประจำโรงเรียนชอบใส่ชุดไทยนะครับ

เวลาที่มีคนมาอยู่บ้านพักครูหลังนี้นะครับ
ก็จะเจอผู้หญิงสวมชุดไทย

แบบนี้ฮะลอยมาอย่างนี้เลย

แต่เป็นนักเรียนฟ้อนรำของโรงเรียนนะครับ

เขาก็เลยไปซื้อชุดไทย

ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า
ชุดไทยชุดนั้นมันหายไปไหนแล้ว

หลังที่น้องนักศึกษาฝึกงาน

เรื่องมันก็เกิดมายี่สิบปีแล้วนะครับ

บอกว่าก็เคยเจอแล้วก็เห็นกับตา

คือมีวันหนึ่งช่วงกำลังจะเช้าอะฮะ

เช้ามืดตอนนั้นไปเปิดประตู

เห็นผู้ชายคนหนึ่งสวมชุดข้าราชการศรีกากี

เดี๋ยวครูจะมาเซ็นชื่อทำงานกัน
แต่พอกลับมาอีกทีนึง

ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะเป็นใคร

นักศึกษาฝึกประสบการณ์มา

แล้วก็ฝันหรือละเมอหรือเห็นเนี่ย

ไม่รู้จะทำไงก็ไปซื้อชุดไทยมา

แล้วเมื่อก่อนเคยมีนักเรียน

ในช่วงปิดเทอมมันก็ไปเล่นน้ำจมน้ำตาย
ตาเราฝาดมองไปเห็นเป็นลักษณะคนแต่ที่เห็นชัด

ที่เป็นแต่งชุดข้ารายการ

เขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเรา
ก็คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านก็เลยมาบอกน้องนักศึกษาที่มาฝึกงานกัน

ที่แถวนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกก็เคยเป็นป่าช้าเก่า

มีศพเด็กเยอะแยะไปหมดเลยแต่ไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดมาก

ช่วงหลังโรงเรียนพวกนี้มันอันตรายนะครับมันเปลี่ยวนะครับ